จังหวัดสงขลานะคะคนงานค่ะเข้าไปทำความสะอาดท่อระบายอากาศ
ของระบบบำบัดน้ำเสียของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ลงไปก่อน
คนหลังจากนั้นเกิดหมดสติแล้วก็ตามลงไปช่วยทีละคน
ละคนจนหมดสติอยู่ในท่อเนี่ยรวมทั้งหมดห้าคนนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะช่วยขึ้นมาได้
แต่สรุปยอดเสียชีวิตตอนนี้นะคะคือเสียชีวิตไปแล้วสองศพค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายสองครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสพคลองแงะอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
รับแจ้งเหตุคนงานตกลงไปในท่อระบายอากาศของระบบบำบัดน้ำเสีย
ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะ
จุดนี้คือบริษัททัศวินจำกัดในตำบลพังลาค่ะ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
พอไปถึงในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
สองศพตอนนั้นนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทราบว่าขณะที่คนงานจำนวน สี่ คนลงไปทำงานภายในท่อระบัดท่อระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยนะความลึกเขาประมาณ สอง เมตร
จนเกิดอากาศขาดอากาศหายใจทำให้หมดสติ
หลังจากนั้นเพื่อนคนงานที่เห็นว่ามีคนหมดสติอยู่ในท่อพยายามลงไปช่วยค่ะก็หมดสติตามไปอีกนะคะ
ส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด อีกหนึ่งอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องตรวจสอบคือระบบการช่วยเหลือของโรงงาน ว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่ค่ะ